นี่พวกท่านทำแบบนี้ไม่ได้นะ เรื่องราวความรักในยุคราชวงศ์ชิง เมื่อเขาตกหลุมรักลูกสาวของศัตรู เธอ สาวงาม
อ้าวอ้าว
ที่มีอุปสรรคเมื่อพ่อของเธอเสียชีวิต และเขากลายเป็นผู้ต้องสงสัย การสืบหาความจริงและความรักที่ต้องซ่อนไว้
ครั้งนี้ผมกลับมาไม่เพียงแต่จะเอาหลิงหลง

ผมจะเอาทุกอย่างของตระกูลเจียงกลับคืนมาด้วย
เขาและเธอจะปลดปล่อยความรักจากกรงขังใจได้เช่นไร
ติดตามได้ใน ขังใจไว้ด้วยรัก

เวลาบ่ายโมงสิบห้านาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ